อีกหนึ่งงานมงคลในวันนี้นะคะก็คืองานของคุณรถเมย์คนึงนิด
พิธีกรข่าวใส่ไข่ของเรานี่เองนะคะ ก็เข้าพิธีวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับหนุ่มนอกวงการคุณบอลสุเมธนะคะ
ที่บ้านปาร์คนายเลิศค่ะ ฝ่ายชายเนี่ยทำเซอร์ไพรส์ขอคุกเข่าแต่งงานไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
อันนี้เป็นภาพตอนที่ฝ่ายชายเขามีการเซอร์ไพรส์คุกเข่าพูดสั้นๆ แต่โอ้โหกินใจซึ้งทั้งงานเลยนะคะ
อะให้ดูภาพงานเช้าก่อนละกันคุณผู้ชมค่ะ งานเช้าเนี่ยเป็นพิธียกน้ำชาแล้วก็พิธีมั่นนะคะ
จะมีครอบครัวญาติสนิทแล้วก็เพื่อนพี่น้องในวงการไปร่วมแสดงความยินดี
มีคุณนิดอรพันธ์พี่หนุ่มกัญชัยพี่มดดำคชาภาคุณเอสุภาชัย
คุณเชอรี่เข็มอับศรคุณวุ้นเส้นวิริธิภาแล้วก็อีกหลากหลายคนเลยค่ะ
ซึ่งคุณรถเมย์นะคะสวมชุดเดรสสีขาวจากแบรนด์โพเอมเป็นสไตล์จีนนิด ๆ แต่มีความโมเดิร์น
เน้นเรียบหรูสวยสง่าค่ะ เป็นงานเช้านะคะนี่
ส่วนหลังจากนั้นมีการเปลี่ยนเป็นชุดของแบรนด์อาซาว่าร่วมรับประทานอาหารฉลองมงคลสมรสกับแขกที่มาร่วมงาน
ทีนี้จังหวะเมื่อสักครู่นี้ที่เจ้าบ่าวเขามีการคุกเข่านะคะ
เป็นการคุกเข่ากล่าวคำสัญญาสามข้อค่ะเป็นสามข้อที่หลายคนฟังแล้วโอ้โหกินใจ
แล้วก็คุณรถเมย์เนี่ยเขาบอกน้ำตาไหลเลยสามข้อแบบนี้แต่อยากให้ไปฟังในสิ่งที่เจ้าบ่าวพูดมากกว่า
ไม่ว่าเราจะอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ของเรารวมใจกันนะคะ
ให้กับน้องชายน้องสาวของเรานะคะ
มีความรักที่มั่นคง สดชื่น สม่ำเสมอและยืนยาวร่มเย็นแบบนี้ตลอดไปนะคะ
นี่แหละค่ะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณรถเมย์ค่ะ